คราวนี้เรามาดูเรื่องราวของแม่บ้านกันหน่อย
แม่บ้านก็ทำกับข้าวถูกไหมคุณผู้ชม

ลีลาสุดยอดจริงค่ะคุณผู้ชม

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แกล้งใช่ไหม เออ โดนโดนแกล้งไง

มาทำให้ตกใจอะไอ้ลาย
ตะหลิวอะเออไปทัพพี

แล้วก็พยายามประคองไก่ที่มันลอยมา

ชิ้นก็มีความหมายแล้วมันก็ร้อนด้วย
ท้ายที่สุดไก่ตกลงไปในกระทะเหมือนเดิม
ไก่ปลอดภัยรอดดีแต่ดูหน้าคุณแม่ก่อน

นี่แบบคนถ่ายเนี่ยหลังจากนี้เป็นยังไง
ชีวิตนะ จะเป็นยังไงต่อ
สุดท้ายได้กินใช่ไหมคะได้กิน
กินได้กินแบบตาของขวางกันนิดนึง

เวลาเขาทำอะไรอยู่ตั้งใจแบบนี้มันทำให้ตกใจ
ตอนทำครัวอย่าไปแกล้งนะอันตรายนะจ๊ะ อย่าไปแกล้ง